อะไรใครจะจับจิ้นใครไหมพัทรเดชกับน้องมุกดงมุกดาอะไรก็แล้ว

ไปเดินดูรถคันนู้นก็สวยคันนี้ก็

แหละค่ะก็มาอัปเดตความหวานคู่นี้กันหน่อยนะคะ
คือมีคนแชะภาพควงกันไปดูรถที่งานมอเตอร์โชว์

แล้วก็มีซีนว่าเออเดินดูรถก็เดินไปสิแล้วทำไมอะ

เป็นเพื่อนกันไปเดินดูลงดูรถดูของเนี่ยก็ไม่ได้จับมือนะ
ฉันไม่จับหรอกเดี๋ยวคนเข้าใจผิด

ไม้ออกตัวแรงเลยนะจ๊ะบอกว่าไปดูรถจริง
ก็ไม่ได้ไปกันสองคนนี่นะมีครอบครัวของสาวปุ๊กลุ๊กไปด้วย

เมื่อวานเขาออกอีเวนต์พอดีเนาะ

ก็ไปด้วยก็มีเพื่อนผมไปด้วยก็ชวนกันไปครับ

มีลูกมีลูก

เราไปเที่ยวด้วยกันเราไม่มีความแบบหึงหวง

ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องงานเรื่องปรึกษาอะไรกัน
แต่ถามว่ามีความรู้สึกที่ดีไหมมากๆเลย อืมก็เรียก ว่ายังไม่เรียกว่า แฟน อืม ค่ะ อ่าบอ กว่า ใช่จับมือคือส่งโบชัว เออ โบชัวอาจ จะเล็กนิด นึง เออ อืม ดิฉันชอบ มิติ ใหม่แห่งการตอบคำถาม ส่งโบชัว ส่งโบชัวเออดาราท่านอื่นดูไว้เอาไว้เป็นคำตอบได้ ชอบ เล็กนิดเดียว